ข่าวสำคัญบนหน้าสื่อหลาย ๆ ประเภทนะครับ
ก็คือคดีการเสียชีวิตและการโอนหุ้นของเสี่ยชูวงนะครับ
ซึ่งล่าสุดนี้ครับหลังจากที่เมื่อวาน
ตำรวจสามารถบุกรวบตัวอดีตรัฐมนตรีช่วยกระทรวงพาณิชย์ได้
ที่บ้านพักที่เขาใหญ่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ในวันนี้นะครับตำรวจกองปราบก็คุมตัวพันตำรวจโทบัญญินตั้งพากร
เพื่อไปขออำนาจศาลจังหวัดพระขนงฝากขังผลัดแรก
ในเบื้องต้นนี้ศาลได้พิจารณาแล้ว
ให้ประกันตัวโดยตีราคาประกันอยู่ที่วงเงิน สอง ล้านบาท
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้พร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับกลายเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวสำคัญในปัจจุบันนะครับ
ซึ่งทุกคนก็กำลังรอดูอยู่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
โดยพันธุ์ตำรวจโทบัญญินตั้งพากรอดีตรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่า
นายชูวงแทร่ตั้งอดีตนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่
โดยเจตนาและไตรตรองไว้ก่อนและข้อหาอื่นๆ
วันนี้เดินทางออกจากศาลจังหวัดพระโขนงด้วยสีหน้าเรียบเฉยครับ
หลังจากสารมีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว
โดยตีราคาประกัน สอง ล้านบาท พร้อมเงื่อนไข
ให้มารายงานตัวตามนัดทุกๆสิบสองวัน
และห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับ
โดยพันตำรวจโทบัญญินให้สัมภาษณ์
ขณะที่เดินออกมาจากศาลว่าไม่หนักใจกับคดีที่เกิดขึ้น
เพราะมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนายชูวง
เพราะมีพยานหลักฐานพร้อมครับ
ขณะที่รายละเอียดการประกันตัวนั้น
พันตำรวจโทบัญญินบอกว่าไม่ทราบ
เพราะทางทนายและครอบครัวเป็นผู้จัดการให้
ส่วนแนวทางการต่อสู้คดีหลังจากนี้
ขอกลับไปคิดก่อนลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ก็คงเดี๋ยวขอขอเวลาไปดูว่า
เพราะว่าวันนี้คุยไปก็คง ยังตอบอะไรไม่ได้นะครับ
เพราะรายละเอียดมันคงต้องว่ากันต่อเยอะเลย

ผู้กำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม
เกี่ยวกับการออกหมายจับว่าการทำคดีดังกล่าวนั้นไม่ได้ล่าช้าอย่างที่ถูกกล่าวหา
นครบาลอุดมศุขก็ใช้เวลาเพียงแปดเดือนในการรวบรวมพยานหลักฐาน
ที่มีความล่าช้าตามที่ปรากฏเป็นข่าวในช่วงที่ผ่านมา
เพราะว่าหลักฐานบางรายการทางกองปราบปรามต้องหาเพิ่มเติม
อีกทั้งหลักฐานบางรายการก็ต้องประสานขอจากหน่วยงานของรัฐ
ที่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากและล่าช้า
แต่ว่าโดยรวมนะครับในการดำเนินคดีลักษณะที่มีความซับซ้อน
และเป็นคดีที่บุคคลสำคัญเข้ามาเกี่ยวข้อง
ต้องดำเนินคดีด้วยความระมัดระวังและรอบครอบ
กระทั่งมีการออกหมายจับ
และพยานหลักฐานที่รวบรวมได้ในเวลานี้
บ่งชี้ถึงแค่ตัวพันตำรวจโทบัญญินเพียงคนเดียว
ส่วนคดีนี้จะมีผู้ต้องหารายอื่นอีกหรือไม่
ต้องรอการหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ